ยิ่งใกล้เที่ยงลูกค้าก็พาเรทกันเข้ามายังไม่ขาดสาย
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดเนี่ยเขาเด็ดดวงจริง
แต่ถ้าจำนวนลูกค้ายังไม่สามารถการันตีความเด็ดได้
เรามาชิมแบบคำต่อคำให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่า
เฮียพร้อมตะเกียบพร้อมอ้าวลุยโลด
มีพริกน้ำส้มตัวนี้ด้วย ที่บอกว่าเด็ดก็ตัวนี้เหมือนกัน น้ำส้มค่ะ
ตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันค่ะ ยังไงดียังไงทำยังไง
อร่อยมันหอมใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ อ่า อ่าฮะ แล้วเอาไปใส่อะไร
ใส่น้ำส้มค่ะ แค่นี้ ไม่มีค่ะ แค่นั้นเลย มีปรุงรสอะไรไหม
ไม่มีเลยเหรอ อื้อหือเผ็ดใส่เยอะไหมอะ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกค่ะ
นิดเดียวพอโอเค ใส่นิดเดียวพอนะ คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันเข้ากับพริกน้ำส้ม
พริกตำแบบนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ อืมมาแล้วฮะชิมก่อนเลย ชิมน้ำซุปก่อนแล้วกัน
เป็นไงคะเผ็ด คือจริงจริงมันไม่ได้เผ็ดจากพริกนี้อย่างเดียวนะ
คือตัวน้ำซุปมันก็มีความเผ็ดของพริกไทยเหรอ ใส่พริกไทยเยอะเยอะใช่ไหม ใช่ค่ะพริกไทย
ใช่ค่ะมันเผ็ดแล้วมันก็หอมมากมากนะครับผมอ่าเส้นหมี่เส้นหมี่
เส้นหมี่ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืมโหเนื้อนี่ ต้องบอกว่ามัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มันดูขาวสะอาดมากเลยนะถ้าดูดูด้วยตามันนึกว่าหมูด้วยซ้ำใช่
ทำไมมันขาวอย่างเงี้ยก็เนื้อเลือกเนื้ออย่างดีนะคะ.
เนื้อดีๆมันจะขาวสะอาดอย่างนี้นะ
มันไม่ได้ใส่สารมันไม่ได้ใส่ผงหมักอะไรมันก็ เป็นเนื้อธรรมชาติอืม
ถามว่านุ่มมากไหมก็ไม่ได้นุ่มมากไปเป็นเนื้อเลยค่ะ
แต่มันนุ่มนะใช่ไหมคะมันไม่ได้นุ่มเหมือนแบบถ้าบางที่ใส่สารหรือใส่ตัวที่มันช่วยให้มันทำให้เนื้อนุ่มเนี่ย
ค่ะ กัดไปมันรู้เลยค่ะ แต่อันนี้มันยังมีเนื้อเยื่อให้เราเคี้ยวบ้าง ค่ะ
ให้มีการสู้ฟันนิดนิดแต่ไม่ได้เหนียวเลยยังมีความนุ่มซึ่งที่บอกว่าไม่ได้หมักด้วยอะไรเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงจริง เพราะเราเลือกเนื้อชั้นดี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อสันมันนุ่มอยู่แล้วค่ะ อืมแล้วก็แช่ตู้เย็นเท่านั้นเองก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงอย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทเท่านั้น สมัยก่อนขายชามเท่าไหร่ สิบบาท ค่ะ สิบบาทค่ะ อืม
ตอนนี้หกสิบบาท ใช่เมื่อก่อนนี้เนื้อกิโลละเนื้อสันนี่โลหนึ่งตกหกเจ็ดสิบบาทใช่ไหมคะ อืม
แล้วเนื้อสามชั้นห้าสิบแต่ตอนนี้เนื้อเนื้อสดมันสามร้อยแล้ว แพงแล้ว
ก็ตามการเวลานะที่มันค่าของชีพมันแพงขึ้นตามเรื่องปกติหกสิบบาทพิเศษเท่าไหร่นะ
พิเศษเจ็ดสิบบาทจ้ะ มีสองค่ะ ทางร้านมีกี่เมนูเนี่ยสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืม
มีมีจะมีเกาเหลาด้วยนะคะ มีเกาเหลาแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่
อืมก็ราคาเดียวกันหกสิบกับเจ็ดสิบ จ้ะ หกสิบกับเจ็ดสิบเท่านั้น
สิริรวมตอนนี้เราเปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว ยี่สิบเจ็ดปีจะยี่สิบแปดย่าง
ยี่สิบแปดปีวันนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของดีเมืองขอนแก่นใช่ค่ะ
เตี๋ยวเนื้อขวัญใจคนขอนแก่น รู้สึกไงบ้างครับที่ได้รับ ฉายาแบบนี้ ใช่ค่ะ อ่า
ดีใจค่ะแล้วก็มีความสุขมากเลย อืม
คิดว่าอะไรทำให้เราได้รับฉายาของดีเมืองขอนแก่น อืม ก็คือความอร่อยมั้งค่ะ
ความอร่อยแล้วก็บริการ อืม ทุกอย่าง ครับ ทุกอย่าง ที่เราทำความดีมาตลอด
ใช่ค่ะ มาตรฐานของอาหารที่อร่อยมาสม่ำเสมอ
การบริการด้วยหัวใจทุกอย่างทำให้เราได้ฉายานี้มาว่าเป็นของดีเมืองขอนแก่น
นะครับผมอะมาขอนแก่นแล้วก็ต้องมาลองของดีเมืองขอนแก่น ตั้งอยู่ ที่ไหน ใช่ ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหน อยู่ที่ถนนรอบเมืองค่ะอยู่ติดกับวัดศรีนวลค่ะ ครับผม
มาถ้ามาขอนแก่นก็มาบอกถนนรอบเมืองแล้วก็ติดกับวัดศรีนวล อันนี้รู้แน่นอน
รู้แน่นอนค่ะ เปิดสามโมงครึ่งปิดบ่ายสามโมงครึ่ง อ่าเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับมีวันหยุดไหมครับ
ก็จะมีวันสงการนี่หยุดค่ะปีใหม่หยุด ค่ะ ปีใหม่สงการหยุด
นั้นก็เปิดทุกวันเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมแวะมาที่ขอนแก่น
อย่าลืมมาเยี่ยมชิมของดีเมืองขอนแก่นนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ค่ะ

กับซุปจนหมดเกลี้ยงพี่แนนก็แนะนำว่าอย่าลืมสั่งลอดช่องมาล้างปากกันนะจ๊ะ
รับรองว่าร้อนๆอย่างนี้เนี่ยชื่นใจสุดๆแต่อย่าเพิ่งอิ่มกันนะคะ
เพราะว่าจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราจะขอเปลี่ยนเฟลลิ่งไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันบ้าง
ซึ่งร้านต่อไปนี้นะคะทราบมาว่าเป็นสูตรเก่าแก่
ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหน้าตาและรสชาติจะเลิศขนาดไหน

สวัสดีครับคุณจักรจันทร์ครับ ยุ่งอยู่หรือ เปล่าเนี่ย สวัสดี ค่ะ

เดี๋ยวแม่ว่าตายเลย คุณจักรจันทร์นะครับ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เจ้าของร้านปากหม้อผู้พานถามก่อนผู้พานนี่มันมาจากอะไร
มาจากภูพานค่ะ ภูพานคือเป็นอำเภอหนึ่งของสกลนคร ภูพานคือ
เป็นคนสกลนคร คือเราเราเคยเปิดร้านที่สกล ใช่ค่ะ
ไหม ไม่เคยเลย ไม่ค่ะ ไม่ ใช่เพราะว่าที่สกลเยอะมาก อ๋อ
คือเรียกว่าเมนูปากหม้อในสกลเยอะมากมากเลยใช่
เราเกิดที่สกลเราย้ายอยู่ขอนแก่นค่ะก็เลยเริ่มต้นธุรกิจปากหม้อผู้พาน
ใช่ค่ะ จริงจริงแล้วเปิดมาได้ประมาณเจ็ดแปดปีค่ะ นี่เปิดมาได้กี่ปีแล้ว
เจ็ดแปดปีใช่เป็นยังไงบ้างแรกแรกก็เป็นร้านเล็กเล็กปกติธรรมดา
แล้วทีนี้ก็ย้ายมาได้ที่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ
ตอนแรกเปิดที่ไหน เปิดที่ ข้างมหาลัยขอนแก่น
แล้วเป็นยังไงเปิดแล้วเป็นไงคนเยอะมาก ค่ะคนเยอะค่ะแล้วก็ถนนมันแคบ
มันไม่มีที่จอดรถ เล็กกว่านี้ก็มีแค่ประมาณ ร้านเล็กกว่านี้สักเท่าไหร่
หกเจ็ดโต๊ะค่ะ หกเจ็ดโต๊ะเราเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกของขอนแก่นเลยไหม
ที่ที่ทำปากหม้อถ้าเป็นปากหม้อครบเลยก็น่าจะน่าจะใช่อะค่ะ
แล้วเราไปเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย สูตรก็คือเพื่อนของคุณแม่ค่ะ อืม
คือก็เป็นคนเวียดนามที่ เวียดนามแท้ คนเวียดนามแท้ๆเลย
ย้ายมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำกินกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย อืม
ให้เพื่อนบ้านชิมบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาว่า เออ อร่อยดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ควรจะเปิดร้านนะ แต่ไม่เปิดที่สกล เลือกที่ขอนแก่น ค่ะ ไม่ค่ะ
แล้วเราย้ายสามโนคมอยู่ที่นี่ใช่ค่ะเลยอะมาที่นี่แหละ
ขอนแก่นไม่ค่อยมีคนเปิดปากหม้อเท่าไหร่ เราเปิด เลย ค่ะใช่ ใช่
เปิดมาปีแรกก็คนเยอะแยะไปหมดเลย จนต้องขยายร้าน ก็ค่ะ
แบบนี้นะครับผมอ้าวอยากจะรู้แล้วว่าจุดเด่นของปากหม้อผู้พาเนี่ย
มีอะไรแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวขอไปดูวิธีการทำเลยได้ไหม
ถ้าวันนี้มีโอกาสขอลองทำได้ไหมมันทำยากไหม นิดนึง นิดนึงค่ะ
ไปดูไปดูไปดูไปดูไหนตรงไหนทำตรงไหน
จากสูตรเด็ดที่คุณแม่ของพี่จักจันได้ร่ำเรียนมาจากเพื่อนชาวเวียดนาม
สู่การต่อยอดของคนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างพี่จักจันและพี่สาว
ก็เลยเกิดเป็นร้านอาหารเวียดนามที่มีเมนูปากหม้อหลากหลายรูปแบบ
ให้เลือกทานกันเป็นเจ้าแรกในจังหวัดขอนแก่นภายใต้ชื่อปากหม้อผู้พาน
ปากหม้อสูตรเด็ดจากอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ว่าแต่กว่าจะเป็นปากหม้อชิ้นหนึ่งเนี่ย
มันจะต้องมีส่วนผสมของอะไรบ้างไปฟังกันต่อเลยค่ะ
เอาล่ะบุกมาตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวระหว่างพี่เขากำลังยุ่งกับการทำเมนูให้กับลูกค้า
มาดูในส่วนผสมก่อนด้วยกันนะครับสำหรับปากหม้อผู้พานเนี่ย
มันมีอะไรบ้างครับส่วนผสมของมันหลักหลักก็จะมีไส้ปากหม้อค่ะ
ไส้ปากหม้อนี่ไส้ปากหม้อทำจากอะไร หมูค่ะสะโพกหมู
สะโพกหมูเอาไปทำอะไรครับ บดสับให้ละเอียด บดค่ะ ใช่
ต้องปรุงรสอะไรไหม ต้นหอม มีต้นหอมค่ะ ใช่
เอาไปลวกก่อนลวกแล้วก็บีบน้ำให้มันแห้งสนิทอะค่ะ
ทำไมต้องเอาไปลวกแล้วบีบน้ำก่อน จะได้ไม่มีกลิ่นหอม
บางคนไม่ชอบกินต้นหอมใช่เพราะมันเหม็นเขียวแล้วมันฉุนเกินไปใช่
วิธีการแก้รสกลิ่นก็คือเอาไปลวกแล้วก็บีบน้ำทิ้ง ค่ะ
ก็ช่วยลดกลิ่นได้ แล้วปรุงรสด้วยมีพริกทงพริกไทย อะไรพวกนี้ไหม ใช่ค่ะ มีพริกไทย
พริกไทยเกลือแล้วก็น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ได้ไส้ตัวนี้แล้วหมูยอล่ะหมูยอพิเศษไงหมูยอคือทำเอง
ทำเอง อ่าเราเลือกเนื้อหมูส่วนไหนมาทำหมูยอ ใช่ เป็นหมูสะโพกเหมือนกันค่ะ
โพกเหมือนกันเลย นะครับผมแล้วก็ใส่อะไรดำดำนั่นแหละ ใช่
คือตัวนี้เป็นพริกไทย เม็ด พริกไทยดำ เม็ดนะ
อันนี้สองอันแตกต่างกันไหม ทำไมต้องหั่นสองแบบอะ เหมือนกันค่ะ
ก็อันนี้ก็จะใส่เป็นปากหม้อเป็น original นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะใส่พวกพิซซ่ายวน
ข้าวเกลียบไข่ม้วนอะไรอย่างเงี้ย อันไหนปากหม้อคืออันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ นี่คือปากหม้อที่เราจะทานวันนี้
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเลยค่ะ ไข่พันผัก อ่าแล้วที่ถืออยู่คืออะไร
ไข่พันผัก เป็นปากหม้อเหมือนกันแต่จะไม่ใส่ไส้หมู อ๋ออันนี้เป็น
เป็นเป็นสูตรจากไหนเนี่ย อันนี้คิดเองใช่ไหม คือคิดเองค่ะ ใช่
ถ้า original แบบนี้ อ่ามาดูตรงแป้งนี่เราใส่แป้งอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
ใช้แป้งอะไร เป็นข้าวเจ้ากับแป้งมัน ใช่ค่ะ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันผสมกัน
แป้งข้าวเจ้านี่ช่วยให้นุ่มใช่แป้งมันช่วยให้เหนียว
ใช่ไหม แล้วก็ใสเอาล่ะขอลองทำได้ไหม แล้วก็ใส
ว่ามันยากแค่ไหน เอาเลยครับ อ๋อครับผม ได้ค่ะ ระวังร้อนนะครับ
แล้วก็เอาตักแป้งใส่เข้าไป ค่ะ แล้วก็ต้องรีบคนหน่อยนะคะ
คนเลย เพราะถ้าไม่คนมันจะติดเป็นก้อน ใช่
คือมันจะแตก ไม่เป็นแผ่นใช่ มันจะแตกอ๋อมันจะไม่เป็นแผ่น
ต้องรีบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันพอแล้วเราคนพอแล้ว
ถ้าหนืดขึ้นก็คือมันใกล้จะได้ ก็ต้องรีบปิด ก็ปล่อยเลย อ่า
อันนี้กี่นาทีสุกเนี่ย นาทีนิดนิด ประมาณไม่กี่วิ แหม
อยากจะลองทำปากหม้อของตัวเองเอาเป็นว่าจะรอดหรือไม่รอด
มาร่วมให้กำลังใจคนหน้าหม้อเอ้ยไม่ใช่
มาร่วมให้กำลังใจพี่น็อตที่หน้าหม้อพร้อมๆกันค่ะ

ค่ะนั่นแหละตามขอบเลยค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยเหรอ ปึ๊บ อ่า พอได้นี่หว่าเออธรรมดาที่ไหนแล้ว
ใหญ่ขึ้นค่ะใหญ่ขึ้นเลยค่ะ ร้อน ร้อน โอ้โห โอ้ยร้อน ร้อนตรงมือ
พอได้ไหม อ่า แค่นี้ก็ได้แป้งที่เราต้องการใส่ไส้เข้าไป ได้ แล้วก็ใส่ไส้
ยังค่ะยังไม่เสร็จเท่านี้เพราะตอนนี้แค่ครึ่งหนึ่งของเมนูเท่านั้น
จะครบองค์ได้ก็ต้องใส่น้ำซุปร้อน
ซึ่งบอกเลยว่าสายกระดูกเนี่ยฟินเวอร์แน่
แต่จะเยอะขนาดไหนไปล้วงความลับกันต่อที่หน้าหม้อ
หมายถึงหม้อน้ำซุปนะคะไม่ใช่หน้าคนแถวนี้
เอาละครับมาแล้วครับเรามาหน้าหม้อกันตรงนี้นะครับผม
ใช่ไหมฮะ อ่ามาดูน้ำซุปกันบ้างครับน้ำซุปใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
น้ำซุปก็จะมีกระดูกหมูค่ะแล้วก็เกลือ ใช่ค่ะ แยกมาในนี้แล้ว
ในนี้ในนี้มีเราจะมีเห็นหัวใจเท้า นะฮะใช่ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องอะไรบ้างครับในนี้ครับ แค่นี้เลยเหรอ กระดูกหมูเกลือ ใช่ค่ะ
แล้วก็หัวใช้เท้ารากผักชีตัวนี้กระดูกหมูเราใช้เยอะไหม
ก็ประมาณยี่สิบโลค่ะ ยี่สิบกิโลนะครับต้มนานไหมครับ
กว่าใช้งานได้ เคี่ยวประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
รสชาติของน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยมันจะต้องมีรสชาติยังไง
รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เป็นน้ำซุปกระดูกแท้เลย ต่างกับก๋วยเตี๋ยวไหม
ต่างกันค่ะ ใช่ ต่างกันใช่ไหม อ่าอันนี้ก็คือกระดูกหมูเนี่ย
ดูหน่อยสิกระดูกหมูที่เราใช้ส่วนไหนเนี่ย เป็นเล้งเลยค่ะ
เล้งเลยใช้เล้งเลยแล้วแล้วนี้เราก็เสิร์ฟในจานด้วย ใช่ค่ะ
เดียวกันแต่กระดูกหมูเราไม่ต้มทิ้งไว้ตลอดเราแยกออกมา ใช่
เพราะอะไรอะ มันจะเปื่อยเกินไปเราต้องการความเปื่อยที่พอดีพอดี เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไป
ไม่ถึงกับเละก็เลยต้องแยกออกมานะ
เครื่องของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนี่มีอะไรบ้างครับมีอะไรเพิ่มเติม ก็จะมีหอมเจียว
เจียวแล้วก็มีกระดูกหมูแล้วก็มีหมูยอหมูยอใช่
นี่อะไร ก๋วยเตี๋ยวปลาว่ามีแค่นี้เลย ผักชีฝรั่ง ใช่ค่ะ
เสร็จเลยอ้าวงั้นโอเคใส่เลยทำไงดี นี่ในหนึ่งจานจะให้ปากหม้อสี่ชิ้น
รวมกับกระดูกหมูทั้งหมดสามชิ้นหมูยอสามชิ้นนะฮะแล้วก็ราด น้ำ
เข้าไปปาดเข้าให้ นี่ ผักชีฝรั่งแล้วก็โรยด้วย หอมเจียว
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เตี๋ยวปากหม้อยวน โอ้ยจากปากหม้อธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา
เมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเครื่องแน่นที่จัดมาทั้งกระดูกหมูและหมูยอชิ้นโต
ก็ทำเอาเหล่าทีมงานกลืนน้ำลายกันรัวแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็คงจะท้องร้องโครกครากไม่แพ้กันเอาเป็นว่าเรื่องรสชาติและความอร่อย
คงต้องรอช่วงหน้า ส่วนช่วงนี้พักแป๊บเดียวค่ะ